แม่แม่แม่แม่ เกิดมาเป็นดาราหน้าตาดีอย่างเดียวมันไม่ได้เนอะ
มันต้องเก่งต้องดีแถมมีความสามารถหลากหลาย
อย่างพ่อพระเอกของด้านเนี้ยมิกทองระยะนั้น

ไม่ต้องเล่นสักกลทุกคนเขาก็เหลียวคอน
จ้า ว่าแต่เนียนเนียนเนาะมายากลเหรอเฮ้อ ผิวว่าจะเนียนเนียนเนียนไม่ไหว เจาะแจ๊ริมจอ